มาข่าวนี้บ้างค่ะสายไหมไม่รอดไม่รอดที่ว่าเนี่ย
คือเข้ามาขโมยมอเตอร์ไซค์ถึงในบ้านเลยนะ
มีกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ด้วยลองดูหน่อยค่ะ

โห

ดิฉันกำลังจะบอกว่าเจ้าของบ้านไม่รอด
โดนขโมยขโมยมอเตอร์ไซค์ไป
แต่คิวต่อไปดิฉันขอให้เป็นคิวของไอ้โจรที่มันไม่รอดต้องโดนตำรวจจับกุมนี่คุณเหมือนบ้านตัวเองไหม เข้ามา
ชิวมากค่ะใช่เข้ามาถึงปั๊บขึ้นคล่อมรถมอเตอร์ไซค์คือมีจอดอยู่สองคันคันหนึ่งคุมผ้าไว้เอายากไม่เอาดิก่าเอาคันนี้พอขึ้นคล่อมได้นะแล้วสักพักหนึ่งอ่ะติดไฟไฟติดแล้วนะสตาร์ทเสร็จแล้วนะถอยถอยถอยออกไปแล้วคุณเห็นนู้นไหมเพื่อนอ่ะจอดรอยอยู่ข้างนอกเข้ามาพร้อมกันกับเพื่อนคันนั้นแต่ขาดกลับ
เดียวไม่ถึงสามสิบวิเลย โอ้คลิปนี้ค่ะ Facebook สายไหมต้องรอดเนี่ยโพสต์เอาไว้แล้วก็บอกว่าโจรชุมจัดฝากตำรวจสน.สายไหมจัดการด้วยนะครับอะทีนี้เข้าไปดูในคอมเมนต์ค่ะคอมเมนต์ก็บอกว่าคนร้ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเหมือนกับรถตัวเองเลยชำนาญเหลือเกินนี่มีกล้องวงจรปิดนะโจรยังไม่กลัวเลยแล้วอย่างหนึ่งบอกว่าเออขอคนเขาอวยพรค่ะขอให้ชีวิตวนเวียนอยู่แต่ในคุกเถอะเพียงเพราะว่าใช้ความสามารถในทางที่ผิดบางคนก็มาบอกบอกว่า